เวลาสังสรรค์ เวลาดื่มเวลาเมามาบอกกันหน่อยอาการเป็นอย่างไร อืม ค่ะ
บางคนกินเหล้าแต่อย่าให้เหล้ากินเรา
ใช่แต่มีบางคนผมรู้จัก
กินเหล้าเมาแล้วชอบร้องเพลงก็มี

โดม เออ ครับ ไอ้โดม เออเหมือนจะรู้จักเหมือนกัน
ผู้หญิงคนนี้เหมือนจะโดนเหล้ากินแล้วล่ะ
เมาร้องไห้ไม่รู้เครียดอะไรมา

ไอ้การนั่งไม่แปลกสถานที่ที่เขานั่งแปลกฮะ
ที่วงนั่นน่ะเหรอคือคนมานั่งกลางถนนนะนะ เมาเหรอเฮ้ย ใช่ กลางถนน

นั่งตรงเส้นแบ่งเลนเห็นไหมคุณผู้ชม
เดี๋ยวก่อนนะเขาเมาขนาดนี้ไปกินคนเดียว
ไม่มีใครห้ามไม่มีเพื่อนแบบเฮ้ยอย่าอย่าออกไปอะไรแบบนี้
ไม่รู้เหมือนกันว่ามาโผล่ตรงนี้ได้ยังไงคุณผู้ชม
เพจข่าวท้องถิ่นเพชรบูรณ์โพสต์คลิปนี้ไว้ครับ

สายสระบุรีลมศักดิ์ในอำเภอศรีเทพที่เพชรชบูรณ์

ไม่รู้ว่าผู้หญิงเขาสติไม่ดีหรือคิดสั้น
แต่ว่าข้อมูลคือเธอเมาครับ
ทีมข่าวก็เลยไปถามกู้ภัยในพื้นที่ครับ

เหตุการณ์นี้คลิปนี้เกิดขึ้นหนึ่งกรกฎาคมที่ผ่านมาวันเสาร์
กู้ภัยเขาก็รับแจ้งมาจากชาวบ้านว่า
เห็นผู้หญิงคนหนึ่งนั่งนอนอยู่กลางถนน
ไปตรวจสอบเจอผู้หญิงอายุห้าสิบปี

เธอนอนร้องไห้อยู่กลางถนน

กลัวว่าเดี๋ยวรถจะไปเฉียวมาชนเอา

แล้วก็โทรให้ทางญาติมารับตัวผู้หญิงเขากลับบ้านไป

ถ้าเธอดื่มคนเดียวอันนี้อาจจะไม่มีคนห้ามโอ้

สัญญากับน้ำแข็งอย่างหนึ่งได้ไหม

ไปกันสองคนเอาเชือกผูกมือกันไว้ให้แน่นนะ

พี่แต่น้ำแข็งไม่อยากมานั่งอ่านข่าว
ว่าแบบเอ้ยมีแบบนายโดมนามสมมุติ

มานั่งอยู่กลางถนนแบบนี้ไม่เอา
ถ้าสมมุติขนาดนี้ไม่ต้องสมมุติแล้ว คุณผู้ชม